นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสังเวยน้ำเมาเพื่อนบ้านพูดไม่เข้าหู
เขียงทุบหน้าขวดแทงปากโอ้โห โหดจัง
คือไม่ไม่บอกก็รู้ว่าเสียชีวิตเหตุการณ์เนี้ยนะครับมันเกิดขึ้นที่ใต้ถุนบ้านของบ้านหลังหนึ่งครับ
หมู่บ้านหัวสำโรงอำเภอท่าวุ้งลบบุรีฮะนี่ครับจุดเกิดเหตุ
ตำรวจสพท่าวุ้งไปตรวจสอบนะครับพบศพของนายชัดชายปานเนียม
มีร่องรอยการถูกทำร้ายเป็นแผลชะกันเลือดกระเซ็นทั่วพื้นเลย ครับ
โดยรอบมีร่องรอยการต่อสู้แล้วก็เจอเขียงเปื้อนเลือดเจอขวดเบียร์แตกเป็นปากฉลามก่อนนะนะ
ทุบไปแตกก่อนแล้วแทงคอนะฮะคือนายสายันทองขาวเนี่ยนะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นลูกเขยของบ้านหลังเกิดเหตุ
ก่อนหน้านี้ก็ตั้งวงดื่มเหล้ากับชัดชายผู้ตายใช่ไหมอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน
ได้ยินเสียงขวดแตกนะครับเขาก็เลยลงมาดูอ้าว
ชาตินอนตายซะแล้วมันยังตายยังไงล่ะ
คือผู้ก่อเหตุนะครับยังอยู่ในอาการมืนเมาให้การวกวนอ้างบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะทำกับข้าวอยู่ใต้ถุนบ้าน

เอี่ยงคนข้างบ้านจะเอาค่าจ้างมาให้เขานะฮะ
แต่ชัดชายเนี่ยเมาแล้วเข้าไปหาเรื่องในเอี่ยง
เขาเนี่ยโอ้โหก็เห็นแบบนั้นแล้วนายเอี่ยงจะเอาเงินมาให้เขา
แต่ทำไมล่ะชัดชายเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรขึ้นเป็นอะไรมานะครับ
ก็เลยด่าทอกันปรากฏว่าเตะเสยปลายคาไปก่อนนะฮะ
เอาเขียงมาทุบหน้าอีกแล้วใช้ขวดปากฉลามเนี่ย
แทงตามใบหน้าและลำคอแล้วหนีไปตั้งสติบอกว่า
ตอนแรกไม่คิดว่าจะตายพี่พี่ทุบหน้ากับแทงคอเนี่ยโอ้โห
ไม่ตายได้ไงนะครับตำรวจควบคุมตัวในชัดชายเอาไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอสั่งมาจะสอบสวนเพิ่มเติมฮะ ค่ะ